คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องของเจออริอีกแล้ว
เจออริแล้วก็มีการยิงกันฝั่งนึงเนี่ยน้องสิบสี่กับสิบเจ็ด
อีกฝั่งนึงอายุสิบเก้ากับยี่สิบ โอ้โหอายุยังน้อยกันอยู่ฮะ
ฝั่งที่อายุมากกว่าเนี่ยนะเอาปืนมายิงน้องสิบสี่โอ้โห
โดนยิงเข้าที่ไทยทอยทะลุตาน้องสิบเจ็ดโดนยิงหลังทะลุหน้าอกค่ะ
น้องทั้งสองคนอาการสาหัสเลยนะแล้วตอนนี้ตำรวจจับฝั่งที่ยิงได้แล้ว
สิบเก้ากับยี่สิบเนี่ยกำลังสอบปากคำอยู่
เหตุการณ์มันเกิดเมื่อตีหนึ่งอันนี้ตำรวจก็ทำงานเร็วนะ
ตำรวจภูธรเมืองลำปางพร้อมกับกู้ภัยเนี่ยไปตรวจสอบ
ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่มอเตอร์ไซค์ล้มธรรมดาอ๋อเปล่า
ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่โดนยิงมาขี่ต่อไปไม่ไหวค่ะ
จุดตรงนี้คือริมถนนสายลำปางงาวนะคะที่อำเภอเมืองลำปาง
ก็นำตัวคนเจ็บทั้งสองคนเลยคือน้องสิบสี่กับน้องสิบเจ็ดเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลลำปางคุณหมอบอกว่าน้องสิบสี่เนี่ยนะ
โดนยิงด้วยปืนลูกซองสั้นเข้าที่ไทยทอยทะลุเบ้าตาซ้าย
คุณผู้ชมขออภัยจริงลูกตาถลนออกมาค่ะ
ส่วนน้องสิบเจ็ดเนี่ยน้องนพรัชเนี่ยนะคะ
โดนยิงเข้าที่กลางหลังทะลุอกขวาแล้วก็ที่ไทยทอยด้วย
อาการโคม่าทั้งสองคนเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันฝั่งน้องสิบสี่กับน้องสิบเจ็ดเนี่ยนะ
โดนอีกฝั่งหนึ่งเขาปลาหินมาใส่ก่อน
ฝั่งน้องสิบสี่กับน้องสิบเจ็ดก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามสิ
เอ้าฝั่งอายุสิบเก้ากับยี่สิบน่ะยิงปืนใส่
แล้วเมื่อเช้านี้ญาติเพื่อนของฝั่งน้องสิบสี่กับสิบเจ็ดเนี่ยนะ
มารวมตัวกันที่สพเมืองลำปางค่ะ
เพราะว่ารู้แล้วไงตำรวจจับมือยิงได้
มือยิงเนี่ย ในไผ่อายุสิบเก้าปีในปอนอายุยี่สิบปีปอนเนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะ
ไผ่เป็นคนยิงตำรวจสอบปากคำทั้งสองคนเลยค่ะแล้วก็มีการเก็บพวกคราบเขม่าวปืน
รวมถึงหลักฐานอื่นด้วย เรามาฟังเพื่อนรุ่นพี่ของแก๊งน้องสิบสี่กับสิบเจ็ดหน่อยละกันค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า เพื่อนรุ่นน้องผมเนี่ยนะจริงๆเขาไปรับเพื่อนที่เมาอยู่ที่ร้านเหล้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการมาจอดอยู่ตรงตรงหน้าโรงแป้ง เขากำลังจอดคุยกันว่าจะไปไหนต่อดี
ฝั่งทั้งผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วปลาหินใส่มาโดนน้องวัยสิบสี่ที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็โดนผู้หญิงอีกคนนึงหลังจากนั้นขี่หนีไปเลยเอาฝั่งน้องก็โมโหสิ
ก็เลยขี่รถไล่ตามแล้วคลาดกันปรากฏว่ามาเห็นอีกทีนึงอ้าว
รถของรุ่นน้องผมอะล้มอยู่ตอนแรกผมยังคิดเลยว่าเฮ้ย
น้องผมเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าพอไปดูจริงสุดท้ายน้องผมถูกยิง
มีรถคันหนึ่งน้ำมันหมดตรงหน้าโรงปูนเก่าครับ ครับ
แล้วก็จอดคันนั้นไว้ตรงนั้นแล้วก็คนคนเจ็บอีกคนเนี่ยมาซ้อนมา
แล้วเขาก็ขี่ไปครับแล้วรถรถมันเร็วอะพี่ตามไม่ทันครับแล้วก็ไปเลยครับ
หายไปเลยที่ผมก็หาไม่เจอพอหาหากันก็เจอนอนอยู่ข้างทาง
เราไปถามแม่ของน้องสิบสี่บ้างค่ะ
แม่ถามจริงนะลูกแม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้หรือเปล่า
เรื่องมันเป็นยังไงไหนแม่ลองเล่าสิ
แล้วแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแม่ไม่ยอม ถามว่าทะเลาะไหมมันก็เรื่องธรรมดาของวัยรุ่นเนาะ
มันก็จบเกมไปแล้วลูกเราจบ
ไม่มีปัญหาถามว่าแม่มันไม่มีแล้ว แต่หลายครั้งแล้วที่คนคนที่ยิงเนี่ย
ชอบติดตามไล่ตามทำร้ายลูกแม่มาตลอด แต่รอบนี้เขาเขาทำเกินไป
รอบนี้ถึงชนิดที่ว่าเอาปืนมายิงลูกแม่เนี่ยแม่ไม่ยอมแล้ว
ชีวิตนี้มันก็ต้องแลกกันหน่อยนะ
นี่ไงที่แม่บอกว่ามันก็ต้องแลกกันหน่อยเพราะว่าแม่ก็ไม่ยอมค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายแม่เนี่ยอาการโคม่ามากนะคะ
ตำรวจถามว่าแจ้งข้อหากับ สิบเก้า กับ ยี่สิบ หรือยัง
ตำรวจบอกว่ายังนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดเมื่อตีหนึ่งแล้วก็จับกลุ่มตัวได้เนี่ยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ